ต้นกันด้วยบรรยากาศแล้วก็การเตรียมงานที่จังหวัดขอนแก่นกันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีพระชธานเพลิงครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
วันนี้ประชาชนก็ยังคงหลั่งไหลเดินทางไปไว้อะไรอย่างเนื่องแน่นนะครับ
โดยบรรยากาศที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
มีประชาชนไปจับจองพื้นที่ด้านล่างศูนย์ประชุมเพื่อพักค้างคืนในคืนนี้
ก่อนจะเข้าร่วมพิธีพระชธานเพลิงศพครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธในวันพรุ่งนี้
ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นะครับที่มาพักค้างคืนก็จะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
โดยจะร่วมพิธีที่ศูนย์ประชุมในช่วงเช้า
จากนั้นช่วงบ่ายจะเดินทางไปยังชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ด้านหลังพุทธมณฑลอีสานจนกระทั่งเสร็จพิธีนะครับ
สำหรับที่บริเวณศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่น
วันนี้มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นวันสุดท้ายนะครับ
โดยจะให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์ได้จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
และสำหรับคืนนี้ในเวลาประมาณยี่สิบสองนาฬิกา
ก็จะมีพิธีซ้อมใหญ่การเคลื่อนย้ายสรีระสังขารของหลวงพ่อคูณ
จากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษ
ไปยังชาปนสถานชั่วคราวด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน
โดยจะใช้หีบจำลองที่มีน้ำหนักใกล้เคียงกับของจริงในการซักซ้อมคืนนี้นะครับ
ส่วนบรรยากาศการสวดพระอภิษฐรรมรอบสุดท้ายของวันนี้
มีขึ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
ก็มีประชาชนมาร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมเต็มพื้นที่ชั้นหนึ่งและชั้นสองของศูนย์ประชุมนะครับ
ซึ่งวันนี้นะคะประชาชนจำนวนมากค่ะก็ไปจับจองพื้นที่นะคะ
คือประชาชนส่วนใหญ่ตั้งใจว่าจะนอนค้างคืนเลย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการเร่งประดับตกแต่งเครื่องสดที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
รายงานสดเข้ามาจากชาปณสถานชั่วคราว
วัดหนองแวงพระอารามหลวงจังหวัดขอนแก่น
นับเวลาแล้วก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบหก ชั่วโมงนะครับ
ที่สรีระสังขารของหลวงพระคุณปริสุทธโธ
จะถูกเผาไปพร้อมกับเมนลอยรูปนกหัสดีหัสดีลิงด้านหลังของผมนี้นะครับ
ก็จะเหลือแต่คุณงามความดีแล้วก็คำสอนที่ประชาชนชาวไทย
โดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนทุกคนเข้าใจเข้าถึงได้ง่าย
และวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนก็ต้องเร่งมือนะครับ
ในการที่จะเร่งประกอบเครื่องสดทั้งดอกไม้สดแล้วก็แทงหยวกให้เสร็จภายในค่ำคืนนี้ครับ
หลังจากงดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์บริเวณโดยรอบเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปปฏิบัติภารกิจสำคัญ
ก็คือการแกะสลักหยวกหรือว่าแทงหยวกนะครับ
ลวดลายแบบศิลปะอีสานโดยช่างแทงหยกอีสานสามสิบคนนะครับ
ซึ่งคืนนี้เจ้าหน้าที่ทั้งช่างศิลป์จิตอาสาแล้วก็ฝ่ายต่างๆ
ก็คงจะทำงานกันตลอดทั้งคืน
ซึ่งภาพที่เห็นก็จะมีแต่เจ้าหน้าที่ขมักเขม่น

ก็จะไม่มีภาพประชาชนมาวางดอกไม้จันทร์บริเวณนี้

เพราะว่าได้งดเข้าพื้นที่โดยรอบตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ต้องเร่งซ่อมส่วนที่ศึกรอนะครับ
แล้วก็เร่งประดับตกแต่งดอกไม้สดที่มีอยู่หลายจุด
คาดว่าต้องใช้เวลาตลอดทั้งคืนเลยนะครับ
โดยสอบถามล่าสุดกับอาจารย์ยุทธพงศ์มาศวิเศษนะครับ
ครูช่างนกหัสดีลิงซึ่งนำทีมช่างแทงหยวกนะครับ
ก็ระบุว่ามีความคืบหน้ากว่าร้อยละเจ็ดสิบแล้วนะครับ
ตอนนี้คาดว่าประมาณหลังเที่ยงคืนก็จะแล้วเสร็จ
ส่วนหนึ่งก็เพราะประชาชนนะครับให้ความร่วมมือ
เจ้าหน้าที่งดวางดอกไม้จันทร์ก็ยินดีทำตามนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงสามารถเข้าพื้นที่ทำงานได้เร็วมากยิ่งขึ้น
ส่วนที่ลานโดยรอบพุทธมณฑลอีสานนะครับ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับชาปนสถานชั่วคราว

ด้านในบริเวณบนเมลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
ก็ได้จัดจุดวางดอกไม้จันทร์บริเวณด้านนอกแทน
สำหรับประชาชนที่อาจจะมาหลังช่วงเที่ยงนะครับ
ก็จะได้วางดอกไม้จันทร์ด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วก็สามารถถ่ายรูปเมนลอยจากจุดนี้
ซึ่งก็จะเห็นความงดงามได้อีกแบบนะครับ
ผมสังเกตเห็นประชาชนหลายคนเตรียมตัวมา
เพื่อที่จะนอนอยู่ที่นี่เลยนะครับ

เจ้าหน้าที่ก็มีการกางเต็นต์ใหญ่ไว้ให้บริเวณ

สามารถมองเห็นเมลอยได้อย่างชัดเจน

ด้วยความศรัทธาหลวงพระคูณก็ตั้งใจมานอนจองที่นะครับ

จนเผาร่างของหลวงพระคูณเสร็จสิ้นถึงจะเดินทางกลับ

เพราะว่าเคยฝันถึงหลวงพระคูณเมื่อหลายปีก่อน
ต้องไปหาท่านถึงที่วัดบ้านไร่

เมื่อไปแล้วชีวิตก็ดีขึ้นจากหลักธรรมของหลวงพ่อคูณครับ
กะเขาไปล่าเพิ่นหลวงพ่อลูกจะกลับกรุงเทพก่อนนะเพิ่นเพิ่นก็เลย

แล้วคนที่ขายพระก็บอกว่านั่นแหละหลวงพ่อให้หวย

เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ด้วยความศรัทธาในคำสอนของหลวงพ่อคูณที่เข้าใจง่ายเข้าถึงชาวบ้านทุกคนนะครับ
แล้วก็เคยไปหาหลวงพระคูณที่วัดบ้านไร่หลายครั้งแล้ว ก็ได้พบกับท่านทุกครั้งจึงรู้สึกประทับใจ
และเมื่อไปพบแล้วก็รู้สึกสงบร่มเย็นเหมือนได้รับพรกลับบ้าน
จึงขึ้นรถไฟนำเต็นต์มากางนอนค้างคืนรอร่วมงานในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
โดยเต็นต์ฝั่งพุทธมณฑลอีสานทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ได้กางไว้รองรับประชาชน
ก็สามารถมานั่งร่วมในพิธีวันพรุ่งนี้เกือบสามร้อยหลังก็นำเสื่อมาปูนั่งได้เลยนะครับ
รวมพื้นที่ทั้งหมดของพุทธมณฑลนั้นน่าจะรองรับประชาชนได้มากกว่าแสนคนครับ
แนะนำนะครับสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมพิธีในวันพรุ่งนี้นะครับ
ให้เตรียมทั้งร่มกันแดดแล้วก็เตรียมเสื้อกันหนาวด้วยนะครับ
เพราะว่าช่วงกลางวันแดดร้อนจัดแต่ว่าช่วงกลางคืนอย่างตอนนี้นะครับ
แต่ไม่ต้องห่วงมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครที่เป็นพยาบาลนะครับ
กว่า สองร้อย คน คอยดูแลประชาชนตลอดทั้งบริเวณที่จัดงานครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณยุธยาตุ้มมีด้วยนะคะ